มีข่าวเมาส์มอยว่านางแบบแอบแซ่บ

ว่านะคะไม่เคยกินค่ะ

ที่บอกว่าแม่มณีโทรไปขู่ฆ่าคุณเบียร์ไง

ตกลงยังไงนะคะ
ไปฟังแม่มณีกันดีกว่าปั๊วกันเลยค่ะ
ไม่มีการขู่ฆ่าว่าเราจะขู่ฆ่าเราเอาตัวเองยังไม่รอดเลยถูกไหมพี่ ว่า คนเรา มีเรื่องหนึ่งเมาส์กันอะ ว่าเรากับดาราคนหนึ่งสัมพันธ์
ถ้าไปเอากันบนรถอะไม่เอาหรอกพี่เอาโรงแรมดีกว่าถูกไหมถ้าไปเอากันบนรถอะไม่เอาหรอกพี่เอา
แรมดีกว่าถูกไหมเออเอออันนี้อยากมาคุยก็อยู่ ไม่ได้โกงไม่ได้อะไร เออ นี่ไงก็ดูตอบแบบว่าชิลๆนะคะโอ้ยบนโรงบนรถไม่เคยจ้าไปโรงแรมดีกว่าแต่ก็ยืนยันว่าเออไม่
เคยนะจ๊ะ ซึ่งดาราชายสองท่านนะคะที่เข้าตามากนะคะที่เป็นข่าวลือดิฉันขีดเส้นใต้
ก่อนนะคะ คนแรก คุณแท็กพระรันยูของนี่ท่านพระรันยูนะคะซึ่งคุณแท็กก็ออกมา ยังไงคะ
แล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวกันแต่คนที่ตาม

ตอนนี้นะคะก็วอนน้องไนกี้
อีกคนนึงตอนแรกเขาให้อักษรย่อมาก่อน

ตอร์เลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า
แต่ว่าบันเทิงไทยรัฐเราพยายามโทรศัพท์นะคะ
หาผู้จัดการก็ไม่ติด
น้องไมกี้ก็ยังไม่รับหรือว่าจะรอออกงานอีเวนต์นะคะ
แต่พี่แจ๊กกะลีนว่าไม่จริงหรอกน้องไนกี้ไม่ทำแบบนั้นหรอก โอ้จริงนะพี่แจ๊คยืนยันนะไนกี้ไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะคะเออเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะว่าจะออกมาพูดว่า